เกิดเหตุคนร้ายไปขโมยรถบรรทุกหกล้อนะครับที่จอดติดเครื่องทิ้งเอาไว้หน้าร้านขายเหล็กย่านปทุมวัน แล้วก็ขับรถหลบหนีจนเกิดอุบัติเหตุพุ่งชนรถประจำทางย่านอินทามระทำให้มีผู้บาดเจ็บไปสองคนนะครับและรถยนต์ของประชาชนเสียหายไปหลายคันครับ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าเก็บรอยนิ้วมือแฝงบริเวณประตูรถ หก ล้อทะเบียน ห้าสิบเอ็ด เจ็ดสี่หนึ่งหนึ่ง กรุงเทพมหานครนะครับที่ประสบอุบัติเหตุ ชนเข้ากับรถโดยสารประจำทาง รถเมล์สาย หนึ่งหนึ่งเจ็ด และปีนขึ้นทางเท้าระหว่างปากซอยอินทามระ เก้า และ สิบเอ็ด

ซึ่งตลอดทางรถบรรทุกคันดังกล่าวได้เฉียวชนรถยนต์ที่สัญจรไปมาเสียหายหลายคัน
มีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสองคน

นายภูมิรักที่บาดเจ็บตำรวจก็ได้นำตัวผู้ก่อเหตุ

ขณะที่ผู้เสียหายรายอื่นตำรวจประสานงาน
ให้เดินทางไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลปฐุมวัน
เนื่องจากเป็นพื้นที่เกิดเหตุลักรถบรรทุก
ก่อนจะเกิดเหตุเฉียวชนต่อเนื่องกันครับ